ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองอันนี้ญาติญาติก็รออยู่นะคะ
คือรอรอลูกนายจิรายุสุขใสค่ะแรงงานไทยในอิสราเอลที่จะเดินทาง
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วถึงที่เมืองไทยแล้วนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ญาติญาติเนี่ยมารวมตัวกันดูสิคะผู้เท่าผู้แก่มาแล้วก็เตรียมพร้อมแล้ว
มงคลสีเหลืองจะเอามาผูกแขนเรียกขวัญ
เพื่อสร้างกำลังใจนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปสร้างกำลังใจให้กับลูก
คือนายจิรายุตอนนี้ต้องสร้างกำลังใจให้กับคุณพ่อ
และคุณแม่ของนายจิรายุก่อนก็คือคุณพ่อกำจรกับคุณแม่จำรัฐสุขใสนั่นเองนะคะ
ก็ให้มีกำลังใจในการต่อสู้เดี๋ยวจะได้กอดลูกชายแล้วนะ
ให้พ่อแม่ได้แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็จัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้ต่าง
รอรับขวัญลูกชายคุณแม่เนี่ยบอกนะบอกว่าลูกเนี่ยลูกแม่โดนยิงเจ็บ
หลังจากที่แม่ได้รู้ข่าวแม่ตกใจมากเลยแล้วแม่คิดถึง
แม่อยากให้ลูกกลับมาที่บ้านเราเร็ว
เขาไปทำงานที่อิสราเอลไปได้แป๊บเดียวคุณผู้ชมแค่สี่เดือนเท่านั้น
จะส่งตังค์มาให้แม่ได้แค่สองเดือนแล้วพอกลับมาถึงไทยแล้วเนี่ย
ญาติที่กรุงเทพก็จะไปรับตัวลูกชายมาให้เพื่อกลับมาบ้านที่สุรินท
ตอนนี้พ่อแม่ไม่ต้องมาจากสุรินทร์นะอยู่ที่บ้านแหละ
ไทยรัฐทีวีรอไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวลูกชายมาถึงจะทำพิธีรับขวัญให้
แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายด้วยที่ช่วยเหลือประสานแล้วก็ส่งตัวจิรายุเนี่ยกลับเมืองไทยนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของจิรายุเป็นยังไงบ้างโดนยิงที่ไหล่ขวาค่ะ
เคยส่งภาพมานี่ภาพนี้ส่งภาพนี้มาให้ดู
แล้วตอนนี้แม่รู้แค่ว่าลูกอะ แผลตรงนี้นะ
หมอเอาหัวกระสุนออกแล้วอาการปลอดภัยแล้วฟังคุณแม่หน่อย
ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆอยากให้ลูกกลับมาเร็วๆจะได้ มากอดกับพ่อกับแม่
ตอนแรกพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายายพี่น้อง
รอรอลูกรอหลานกันทุกคนนะคะ ทราบข่าวก็มา

ให้ลูกปลอดภัยมาถึงบ้านเร็ว
นี่แหละค่ะที่บรรยากาศนะคะที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์
ญาติญาติของจิรายุสุขใสนะคะ นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูญาติของอีกคนหนึ่งฮะ
ก็คือญาติของนายกิติพงศ์ชัยโกหรือว่าโบ้นะครับ
ซึ่งเป็นชาวตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
คุณแม่ก็คือคุณแม่หนูพันชัยโกบอกว่าก่อนเกิดเหตุความไม่สงบในอิสราเอลนะ
แม่ยังได้พูดคุยกับลูกชายอยู่
จู่ลูกก็บอกว่าโอ้โหเกิดสงครามแล้วเกิดสงครามแล้ว
หลังจากนั้นเงียบไปติดต่อไม่ได้นะครับ

กระทั่งถึงวันที่เก้าตุลาคมถึงสามารถติดต่อได้
พอวันที่เก้าตุลาคมที่ติดต่อได้แม่บอกโอ้โห
ดีใจมากสามารถติดต่อลูกชายได้แล้ว
แต่ทีนี้ครับก็ยังทุกข์ร้อน
ยัง อยากให้ลูกกลับคุณอยากให้ลูกกลับนะฮะ
แม่บอกว่าช่วงที่ขาดการติดต่อกับลูกชายไปโอ้โห
แม่เนี่ยหวาดระแวงมาก โทรหา ลูกชายคนโตที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกชายคนโตอยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอล ใช่ใจไม่ ดีอะค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการสู้รบนะฮะ
ลูกชายคนโตก็ติดต่อน้องชายไม่ได้เหมือนกัน
ทำให้พ่อและแม่กังวลใจหนักขึ้นนะครับ
ต้องไปบนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านให้ช่วยคุ้มครองลูกชายเลย
คุณแม่หนูพันธ์บอกด้วยนะครับว่าตอนลูกชายจะเดินทางไปอิสราเอล
ได้มาขอชายพระสิ้นของแม่เอาไปบูชา
เพื่อเป็นเครื่องรางปกป้องคุ้มครอง
และหลังติดต่อลูกชายได้ก็บอกให้ลูกชายรีบเดินทางกลับทันทีนะครับ
แม้จะเพิ่งเดินทางไปทำงานได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น
กระทั่งวันที่สิบตุลาคมช่วงเย็น
ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ติดต่อมาแจ้ง
บอกว่าลูกชายจะได้เดินทางกลับมาถึงไทยเป็นกลุ่มแรกในวันนี้แหละครับ
ก็ขอให้ญาติเตรียมตัวในการรับนะฮะในการเดินทางไปรับ
ซึ่งแม่ก็ดีใจมากแต่ว่าเนื่องจากสุขภาพของแม่ไม่ดี
ก็เลยให้พ่อเป็นคนเดินทางไปรับแทนนะครับ
ส่วนแม่จะรออยู่ที่บ้านนะฮะ

ดีใจกินข้าวได้เมื่อคืนนี้นอนหลับ

นึกว่าเสียใจโอ๊ยไม่มีเงินล่ะเนอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มีไม่มีไม่เป็นไร

ลูกกลับมาก็ดีใจแล้วจ้ะ

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบห้ากลุ่มแรกเนี่ยนะครับ